ดูปัญหานี้หน่อยนี่ก็ยังไงก็เจอนะครับ
พัทยาเป็นแท็กซี่พัทยานะครับ
บังเอิญมาจากต่างถิ่นส่งลูกค้าที่พัทยาเสร็จ
ปึ้งมีลูกค้าเรียกเขาก็ไปรับ

ผมรับผ่านแอปพี่ผมรับผ่านแอป
แล้วรถป้ายดำนี่เพียบเลยนี่วิ่งทั้งแอปทั้งเก็บ

ไม่ผมขอความร่วมมือกับพี่เฉย

เอางี้พี่ให้เกียรติรถแท็กซี่ในพัทยาหน่อยนะ

ห้ามไม่ให้หากินใช่ไหมเอาแจ้งชื่อพี่มาหน่อยพี่
โอ้ยผมอยู่นี่พี่ไม่ต้องไปนั่นเลย

ห้ามใครมารับเลยใช่ไหม

ให้มันถูกที่ถูกทางไม่ใช่มาวิ่งมาหา
ถ้าพี่อยากหากินที่นี่เอารถพัทยาวิ่งเลย
เข้าใจไหม พี่จอดเลย จอดข้างหน้าเราคุย มากเลยจอดเลย แล้วรถป้ายดำในพัทยาพี่จัดการไง

ได้ยินเสียงผู้หญิงคุยภาษาอังกฤษอยู่ในรถเนี่ยลูกค้าชาวต่างชาตินะฮะ

เขาก็มาจากกรุงเทพมาส่งผู้โดยสาร
แล้วมาถึงเนี่ยได้ผู้โดยสารใหม่พอดีก็ผ่านทางแอปพลิเคชันเขานี่แหละนะครับ
ลูกค้าชาวต่างชาติก็ขึ้นมานะ
เขาบอกว่าเขาก็เรียกผ่านแอปเรียกรถแท็กซี่

ขึ้นมาปั๊บเจอแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ คนขับแท็กซี่นะฮะเป็น
ซี่จากกรุงเทพนะฮะเป็นคนถ่ายคลิปก็คือคุณทรงชัย แซ่ตั้น
นะฮะพี่ทงชัยนะฮะ ทรงชัยนะครับเล่าให้เราฟังบอกว่ามาจากกรุงเทพมา
รับกลุ่มแท็กซี่เมืองพัทยาไม่ยอมให้รับแล้วก็มีการโต้เถียง
เกิดขึ้นถึงขั้นผู้โดยสารหญิงชาวต่างชาติที่อยู่ในรถ
แล้วเนี่ยเขาตกใจจนร้องไห้เลยนะฮะ
รับ คุณมาบีบบังคับ คุณมากดดัน คุณยกพวกมา ตามในคลิปอะสาม
คนเลยเน้นๆนี่คือสามคนแล้วก็มีกองเชียร์ส่วนร่วมที่เป็น
พวกวินมอเตอร์ไซค์เข้าไปอีก พวกนี้จะทำกันแบบนี้เพื่อไม่ให้
รถเข้าไปรับพอมันขาดแคลนรถผู้โดยสารไม่มีทางเลือกมันก็
มัดมือชกผู้โดยสารจะเรียกราคาเท่าไหร่ก็ได้ อ่าก็ฟังทางฝั่ง
แท็กซี่เมืองพัทยาบ้างนะครับอาจจะได้ฟังทั้งสองฝั่งนะ
ครับเราก็ไปถามนะฮะคุณนครสุขพดุง บอกเหตุการณ์เกิดขึ้น
ค่ำเมื่อวานนี้มีแท็กซี่จากกรุงเทพมารับลูกค้า ในคลิปเนี่ยจะเห็น
ว่าแท็กซี่พัทยา ไม่ได้ไปหาเรื่องอะไรนะคุณเขียนมาสอน พี่นคร ค่ะ
บอกพยายามไปอธิบายถึงเหตุผล นะ อยากจะบอกเขาว่าให้เข้าใจ
ต่างช่วงต่างชาติก็น้อยอยู่แล้วแล้วยังมีแท็กซี่ต่างถิ่นวิ่งมา

วัตถุของสิ่งไปเล็กน้อยเกี่ยวกับว่าก็คือ ลักษณะมารับในในพื้นที่
อยากเกรงใจ รถพื้นที่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันลำบากอยู่แล้ว อืม อ่าทีนี้
พวกเราถ้ามีรถกรุงเทพรถอะไรมาหากินอยู่นี่พวกเราก็มี
เจ็ดแปดร้อยคันอย่างเงี้ยเขาจะไปหากินที่ไหน อ้าวเขาก็บอกมาว่าแบบนี้ แต่ ค่ะ
ของเขาหรือเปล่าค่ะอ่ามันก็ชัดเจนตรงที่ว่าเงื่อนเวลา
มาไม่มาละคงราคาอะไรพวกนี้ถ้าพวกพี่อยากจะได้ลูกค้าเยอะ
เยอะบางทีอาจจะต้องไปดูเรื่องระคงราคาว่าเออมันมันมากมันน้อย